พาไปอีสานไปเจอกับต้นไม้ต้นหนึ่ง

เป็นต้นไสที่ใหญ่มากอายุนี่กว่า

ต้นไสไม่ใช่ต้นไสต้นใส
แหมนี่ครับพาล่องเรือนะ

สองไร่ แผ่กิ่งก้านแบบกว้างใหญ่ภายศาลมากเลยแหละ
ทำให้บริเวณตรงนี้นะครับมันร่มรื่นมากแล้วก็สวยงามด้วย
บรรยากาศอย่างที่เห็นเลยคุณผู้ชมครับ ประชาชนนักท่องเที่ยวไปกันเยอะ
ชมความสวยงามความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ
แล้วก็พักผ่อนหย่อนใจกันใต้ร่มใส่กันแบบนี้

ที่ตำบลท่าช้างแห่งนี้ก็ยังอีกหนึ่งที่
ที่ตอนนี้ฮอตฮิตไม่แพ้กัน

ซึ่งเป็นสะพานอนุสรสถานไม้
กลายเป็นหินณสถานีรถไฟแห่งบ้านท่าช้างครับ

ก็จะเป็นแบบนี้ก็คือรัชกาลที่หกนะครับ
เสด็จพระราชดำเนินตรวจการก่อสร้างสถานีรถไฟ

อีกทั้งชาวบ้านยังได้ค้นพบซากดึกดำบันของไม้
ไม้ที่ถูกฝังกลบอยู่ใต้ผิวดินจนกลายเป็นอะไรรู้ไหม
กลายเป็นหิน ไม้กลายเป็นหิน
ใช่ไม้กลายเป็นหินจากลำน้ำมูลครับ
ชาวบ้านท่าช้างจึงได้นำไม้นั้นที่กลายเป็นหินไปถวายพระองค์
จึงทรงแนะนำให้กับราศดรเก็บรักษาไว้ในท้องถิ่น
ทางกรมรถไฟหลวงแห่งกรุงสยามคือในสมัยนั้นนะ
จึงนำไม้กลายเป็นหินมาประดับไว้บนอนุสรสถานณสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำมูล
ตรงจุดที่เรียกว่าสะพานดำ

แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับ
หากว่าเข้าสู่วันหยุดแล้วเอาวันนี้วันจันทร์ยังไม่หยุดนะ
แต่ว่าหยุดเสาร์อาทิตย์ยังไงซะถ้ามีเวลา
ลองไปเที่ยวที่นี่ดูที่โคราชจังหวัดนครราชศรีมา
โอ้โหอลังการจริงนะต้นไสอะแผ่กิ่งก้านสาขาขนาดนี้

ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากนะ
แล้วก็ที่โคราชนครราชศรีมาก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นอีกเยอะ

ก็ลองแวะไปดูว่าต้นไสที่มันใหญ่โตนี่มันใหญ่ขนาด

ถ้าไปโคราชต้องไปแวะไหว้ย่าโมด้วย
ใช่ถูกต้องค่ะมาดูกันว่าคุณ